คือต้องบอกว่าตั้งแต่ช่วงพายุเข้าเนี่ยคุณผู้ชมไม่ได้รับความเดือดร้อนแค่เฉพาะคนเท่านั้นนะคะ
เองก็ได้รับความเดือดร้อนเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยค่ะเขาต้องเร่งไปช่วยลูกสุนัขห้าตัวที่ติดอยู่ในซอกปูนค่ะ
เอาใจช่วยเจ้าหน้าที่และน้องหมาหน่อยนะคะ
เหตุเกิดเมื่อนี่แหละค่ะที่ภายในวัดหนองบัวตำบลหนองกงอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์
เจ้าหน้าที่กู้ภัยหน่วยกู้ภัยสยามรวมใจปู่อินบุรีรำได้รับแจ้งจากพระสุชาติประสันโนพระลูกวัดนะคะ
บอกว่ามีสุนัขแม่ลูกอ่อนขุดโพรงใต้ปูนข้างห้องน้ำวัดเพื่อจะไปคลอดลูกในนั้น
แล้วเห็นไหมเนี่ยมันมีโพรงอยู่แต่ปรากฏว่าเนื่องจากสถานการณ์พายุอะค่ะพายุเข้าแล้วก็ทำให้ฝนฟ้าตกตลอดทั้งวัน
และทำให้บริเวณตรงนี้น้ำมันท่วมก็คือน้ำมันไหลท่วมเข้าไปในโพรงที่แม่เนี่ยไปคลอดลูกอยู่ตรงนั้น
ก็เลยทำให้ลูกสุนัขติดอยู่ในโพรงไม่สามารถออกมาได้ได้ยินแต่เสียงร้องขอความช่วยเหลือตลอดเวลา
แล้วลูกสุนัขยังเป็นลูกอ่อนอยู่เลยอะค่ะงานนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องพากันมุดค่ะคุณเห็นไหมคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยนี่โอ้โหลงทุนมุดเข้าไปใต้ซอกปูนแบบนี้เพื่อทำการค้นหาลูกหมา

ดูสิคะนี่คุณผู้ชมเห็นไหมคือเขาไปช่วยเหลือในการช่วยเหลือมันค่อนข้างยากลำบากมากเลยนะคะ
ซอกปูนมันก็แคบแล้วดินโครนก็เยอะแยะเลอะเปลือเปื้อนเต็มตัวพี่กู้ภัยเข้าไปหมดแบบนี้

นี่ ออกมาแล้ว
โคลนเล็กน้อยสุดท้ายก็พบลูกสุนัขนะคะแล้วก็ค่อยให้การช่วยเหลือออกมาทีละตัวทีละตัวเนี่ยหน้าตามอมแมมเปื้อนดินเปื้อนโคลนไปหมดเลย
ทั้งหมดที่ติดอยู่ในซอกปูนเนี่ยมีห้าตัวด้วยกันโดยมีเจ้าแดง แม่สุนัขรอรับลูกของตัวเองอยู่ด้วยคุณดู สิมันเป็นภาพที่แบบประทับใจมากเลยนะคะ อืม โอ้โฮ อืม
งานนี้ต้องบอกเลยนะว่าขอบคุณขอบคุณพี่ๆเจ้าหน้าที่ที่ทำงานกันอย่างเต็มที่ทำงานกันอย่างหนักและทุ่มเท เพื่อในการช่วยชีวิตของน้องหมาออกมาแบบนี้ทุกชีวิตมีค่ามากๆเลยขอบคุณพี่ๆกู้ภัยจริงๆขอบคุณค่ะ